โศกนาฏกรรม Mountain B ครับคุณผู้ชม
เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งศพแล้ว ค่ะ
นับตอนนี้ก็สิบหกศพแล้วนะครับ

ผู้เสียชีวิตสี่รายด้วย

พลทหารสิทธิชัยอุ้ยเลิศ
อายุยี่สิบสามปีสังกัดกองทัพเรือ
ครอบครัวของพลฐานสิทธิชัย
ก็ไปรับศพที่โรงพยาบาลชนบุรี

ว่ามีบาดแผลถูกไฟไหม้
ลึกและไหม้เกินร้อยละแปดสิบอะคุณผู้ชม
ครอบครัวครับจะนำศพพลทหารสิทธิชัย
ประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดอำภาวัน

ตอนนี้กลับบ้านไปได้แล้วเก้าคน
ที่น่าห่วงคือยังรักษาตัวที่โรงพยาบาล

ใส่เครื่องช่วยหายใจสิบหกคนนะ

ครับ แล้วเมื่อวานนี้
มีพิธีชาปนกิจศพทั้งหมดสี่ท่าน

น้องกรวิทย์เมงคำมีน้องที่อายุสิบเจ็ดปี

แล้วก็มีพันธาตรีรังสิมันวณิโรจนาการ

อีกหนึ่งผู้เสียชีวิตก็ชาปนกิจที่วัด

มงคลแก้วที่วัดสามัคคีบรรพฤษ

โดยพิธีชาปนกิจของน้องกั๊ก
หรือว่าน้องกรวิทย์อายุสิบเจ็ดปี
มีรองผู้ว่าราชการจังหวัดชนบุรีครับ

ในพิธีด้วยนะท่ามกลางเพื่อนนักเรียนครับ

ก็มาร่วมส่งเพื่อนเป็นครั้งสุดท้าย

ห่มร้องไห้ตลอดงานศพเลยครับ

ร่วมร้องเพลงส่งน้องกั๊ก

อยู่ของคุณสิงโตนำโชค

ครั้งสุดท้ายบรรยากาศก็โศกเศร้าครับ

กลั้นน้ำตาไม่อยู่เลยนะครับ

หรือว่าจาวิน จาวินท่านอายุ สามสิบ ปี สังกัดวงดุริยางค์ทหารเรือ
แล้วท่านก็เข้าไปเล่นแทนในวันนั้นเล่นแทนมือคีย์บอร์ดวงแต๋วแหวว
มีเพื่อนร่วมงานกลุ่มนักดนตรีญาติพี่น้องมาร่วมงานกันเยอะเลยครับ
โดยก่อนพิธีชาปนกิจ นายธนพัฒน์พ่วงแพ
ครับหรือว่าพีชเป็นนักร้องวงแต๋วแหววเนี่ยก็มาเล่นดนตรีไว้อะไรให้กับจ่าวินด้วยนะ
ส่วนเพื่อนของนายสุเทพมงคลแก้วครับ มีการจัดเค้กวันเกิดนี่ฮะ
แล้วก็อัดคลิปมาด้วยเป็นเค้กวันเกิดจุดเทียน
เพราะจริงๆแล้วคุณสุเทพเนี่ยนะฮะ จะเกิดวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้ครับ
แต่มาเสียชีวิตซะก่อนจากเหตุไฟไหม้ที่มอเทนบีเมื่อวันที่ห้าสิงหาคม
แล้วก็มีพิธีชาปนกิจศพที่เมนวัดสามัคคีบรรพฤษเมื่อสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้